บอกกันไปว่าความรักดีรอคุณโมอยู่ก็คือคุณเบิร์ต

ในการที่พยายามทุ่มเทตามหาอย่างมีความหวังนั่นเองนะคะ
จากเหตุการณ์นี้หลังอย่างที่บอกไปว่า
คนเป็นห่วงคุณแตงโมกันเยอะมาก
รวมไปถึงคุณเบิร์ตแฟนนุ่มนอกวงการ
ที่คุณตังโมเองก็เพิ่งเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันกับหนุ่มมาสเซอร์คนนี้

ว่าคนนี้เข้ามาเติมเต็มและทำให้ความรักครั้งนี้ของเธอ
เป็นความรักที่ลงตัวแบบสุด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแตงโมค่ะก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะ
ตัวของคุณเบิร์ตแฟนนุ่มเองก็ได้แสดงความรักความห่วงใยแฟนสาว
ด้วยการลงเรือไปร่วมค้นหาด้วยตัวเองตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่ทราบข่าวการหายตัวไปนะคะ

ก็จะได้เห็นว่ามีโมเมนต์ที่บีบหัวใจอยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นในคลิประหว่างที่แฟนนุ่มนั่งเรือ
ร่วมค้นหาไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะ
จะเห็นว่าคุณเบิร์ตเองเป็นห่วงแล้วก็สีหน้าสีตากังวลมากนะคะ
จนแบบร้องไห้ออกมาเลยตลอดทางในการที่เฝ้าตามหาคุณแตงโมนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะยังมีภาพนั่งรออยู่บริเวณริมแม่น้ำ
ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าคุณผู้ชม
คุณเบิร์ตเนี่ยรออย่างใจจดใจจ่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
พอภาพเหล่านี้ถูกเอามาแชร์ผ่านทางโซเชียลค่ะ
ชาวเน็ตก็ทราบซึ้งใจกับความรักความทุ่มเทที่แสดงออกมา
ต่างก็พากันส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมคุณเบิร์ตนะคะ
กับความรักดีครั้งนี้ที่มีให้กับคุณแตงโมนั่นเองค่ะ
เชื่อว่าหลายคนเห็นภาพแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะ
แล้วก็หวังว่าจะเกิดปฏิหารครั้งนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ต
รวมไปถึงครอบครัวของคุณแตงโมแล้วก็ทีมกู้ภัย

ระดมสรรพกำลังในการช่วยหาค้นหาคุณแตงโมนั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชม